ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้เราจะไปดูบรรยากาศที่วัดบางสแก่นอกนะฮะ
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพสองแม่ลูกค่ะนะครับคือลูกที่อยู่ในท้องเนี่ย
อายุแค่หกเดือนนะฮะส่วนคุณแม่เนี่ยเป็นหญิงสาววัยยี่สิบเอ็ดปี
อย่างที่ท่านตามข่าวกันมาสองสามวันนะครับ นั่งรถจักรยานยนต์ไปกับสามี
แล้วรถเนี่ยถูกสุนัขตัดหน้าค่ะพอล้มลงไปเนี่ย
รถแท็กซี่ตามมาก็มาทับร่างของผู้หญิงคนนี้แล้วลากไปด้วย
เสียชีวิตพร้อมกับลูกสาวในท้องนะฮะ ทีแรกบาดเจ็บสาหัส
ก่อนจะไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับ นี่ฮะคือวันนี้มีพิธีชาปนกิจศพนะครับ
วัดบางสแก่นอก นางสาวนารินการประเสริฐหรือว่าน้องหยีอายุยี่สิบเอ็ดปี
ลูกในท้องเนี่ยเป็นเด็กผู้หญิงอายุหกเดือนนะครับ ทางคุณหมอก็ต้องช่วยกันผ่าออกมานะครับ
ตอนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับเสียชีวิตเมื่อคืนยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมา
เดี๋ยวจะมีช่วงเวลาที่เพื่อนของน้องหยีเนี่ยเหมือนกับถูกวิญญาณของผู้ตายมาเข้าร่างด้วย
ก็ต้องเข้าไปช่วยกันนะครับ มันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวทีมข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนของน้องหยี
แล้วก็คุณแม่ของน้องหยีด้วยแต่ว่าดู บรรยากาศตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
ท่านผู้ชมครับ คือช่วงที่มาร่วมแสดงความอาลัยกันเป็นครั้งสุดท้าย
ก่อนถึงพิธีชาปนกิจศพเนี่ยเพื่อนของน้องหยีซึ่งเคยทำงานด้วยกัน
เป็นพริตตี้เป็นเอ็มซี นี่ฮะ ไปเต้น ที่หน้าเมนเผาศพ
นี่ค่ะคือเพื่อนไปเต้นเพื่อแสดงความอาลัยให้เป็นครั้งสุดท้าย
ถามว่าทำไมถึงไปเต้น

ที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศพที่หน้าเมนเผาศ
สุดท้ายเนี่ยคำพูดของเพื่อนในวันนั้นเนี่ย

เหตุการณ์การเสียชีวิตของเพื่อนเกิดขึ้นจริง
เพื่อนเอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
คือเพื่อนบอกอยากจะให้หยีเนี่ยรู้ว่าเพื่อนเนี่ยรักหยีมาก
หลังจากนั้นครับท่านผู้ชมครับก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจศพ
ช่วงที่คุณแม่กับเพื่อน ขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์
แสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้าย น้องหยีกับลูกสาวในท้อง
อายุคันเพิ่งหกเดือน คือยังไม่ทันถึงพิธีเผาจริงนะครับ
อยู่มันก็มีเรื่อง ตรงนี้ฮะตามความเชื่อนะครับ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ครับ หลายคนก็ตกใจ ค่ะ
ตรงข้างเมนเนี่ยนะเพื่อนสนิทคนหนึ่งของน้องหยีอยู่
เกิดอาการแปลกเหมือนกับถูกผีเข้า
กรีดร้องเสียงดังลั่นทั้งงานเลยนะฮะ
เพื่อนต้องเข้าไปช่วยกันตรงนี้นะครับ
คือนี่ฮะเห็นไหมฮะ ถึงขั้นเอาสร้อยพระเนี่ยไปคล้องคอให้

แต่กลายเป็นว่าเพื่อนคนนี้กลับยิ่งกรีดร้องตะโกนออกมาอีก
คือพูดลักษณะว่าแม่แม่หนูไม่อยากตายหนูเป็นห่วงแม่

นี่ฮะ คือพูดออกมาลักษณะแบบนี้นะครับ
แม่ของน้องหยีเนี่ยต้องรีบวิ่งมาหานะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะแล้วไปกอดเพื่อนสนิทของลูกสาวคนนี้
เหมือนกับว่าถูกน้องหยีเนี่ยมาเข้าร่าง
เห็นไหมฮะ ไม่รู้ว่าต้องการจะมาสื่ออะไรบางอย่างกับคุณแม่

แล้วคุณแม่ของน้องหยีเองก็ร้องไห้นะครับ
คือถึงขั้นที่คุณแม่ของน้องหยีเนี่ยพูดกับเพื่อนของลูกสาวที่มีอาการแบบนี้

คุณแม่บอกว่าแม่อยากไปอยู่กับหนูเหลือเกินลูก
ให้แม่ตายตามลูกไปได้ไหม
ทำไมจากแม่ไปเลย

คุยกับแม่ ไอ้หยีหยีคุยกับแม่

แม่รักกีเป็นชีวิตจิตใจ
ทำไมหยีไม่มาหาแม่

หนูรักแม่นะ ผมก็ไม่รู้นะ

หนูไปเกิดพบในภูมิที่ดีนะลูกนะ

คุณแม่ของน้องหยีเนี่ยก็เหมือนกับว่าเพื่อนของน้องหยีก็จะมีอาการเริ่มสงบลง

ทางเพื่อนทางญาติพี่น้องก็มาช่วยกันแยกออกมาตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าต้องถึงพิธีชาปนกิจแล้วนะครับ
ก็ต้องดำเนินพิธีกันต่อนะครับ
ก็ต้องพาคุณแม่ของน้องหยีเนี่ยขึ้นไป
ดูร่างของลูกสาวแล้วก็หลานสาววัยหกเดือน
ที่เป็นอายุคันเนี่ยนะฮะ

จากนั้นก็ต้องพาคุณแม่ลงมาจากเมนนะฮะ
ก็ต้องช่วยกันประคองลงมานะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็เป็นพิธีเผาจริงพิธีชาปนกิจศพ
น้องหยีกับลูกในท้องวัยหกเดือน

เพื่อนสนิทของน้องหยีคนเมื่อสักครู่นี้
ที่มีอาการเหมือนกับน้องหยีมาเข้าร่าง
แล้วก็กรีดร้องจนคุณแม่ต้องเข้ามาพูดมาคุยด้วยเนี่ย

นี่ฮะส่วนเพื่อนคนนี้นะครับ
ชื่อน้องอนุมาตรนะเป็นเพื่อนสนิทกับน้องหยี
คือน้องอนุมาตรเนี่ยบอกว่าเธอรู้ตัวดีทุกอย่างเลยนะในตอนนั้น
เธอบอกเธอรู้ตัวดีแต่มันห้ามตัวเองไม่ได้

พยายามมาให้เธอเนี่ยช่วยสื่อสารกับแม่
ซึ่งเธอรับรู้ได้ว่าหยีเนี่ยเสียใจมากและรักลูกมาก
แล้วหลังเสียชีวิตเนี่ยหยีเนี่ยมาหาเพื่อนเกือบทุกคนเลยนะฮะ

แต่ว่ามาถึงวันนี้แล้วเธอบอกว่าถ้าเธอสื่ออะไรไปถึงหยีได้เนี่ย
อยากให้เพื่อนหยุดอาฆาตแค้น

ส่วนคุณแม่ของน้องหยีนะครับคุณแม่นงนพัฒน์นะครับ
บอกว่าตั้งแต่วันเกิดเหตุ

สียชีวิตนะจนมาถึงวันเผาวันนี้เนี่ย คนขับแท็กซี่คันนั้นไม่เคยมาเลย นะ
วันตั้งบำเพ็ญกุศลศพลูกกับหลานสาวไม่เคยมาขอเข้ามาจนวันนี้วันเผาก็ไม่เคยมาขอเข้ามา
ซึ่งแม่บอกว่าแม่ไม่อโหสิกรรมให้นะครับสำหรับคนที่ทำกับลูกสาวแล้วก็หลานสาว
คุณแม่บอกว่าตอนนี้ชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วนะ ตอนนี้ถ้าอยากจะได้อะไรเนี่ยคืออยากให้ตำรวจเร่งคดีของลูกสาวให้ได้รับความเป็นธรรมให้ได้โดยเร็วที่สุด
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตำรวจสอนอหลักสองบอกว่าหลังจากเสร็จพิธีชา
ปนกิจศพในวันนี้ เดี๋ยวจะเรียกทางฝั่งของญาติของผู้ตาย

แล้วก็ทางฝั่งของรถแท็กซี่เนี่ย
มาเจรจาเรื่องของค่าเสียหายกัน
แต่ว่าทางคดีอาญาเนี่ยแจ้งข้อหาไปแล้วนะครับ

คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ทางคดีอาญาก็ได้เร่งรัดดำเนินไปแล้ว
ส่วนเรื่องการชดใช้เยียวยาเจรจาค่าเสียหาย

แล้วก็คนขับแท็กซี่เนี่ยได้มาเจรจาพูดคุยกัน